การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททก็ได้ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
โดยทุกครั้งที่มีนักท่องเที่ยวครบล้านคนก็จะมอบรางวัลให้มาท่องเที่ยวในบ้านเราฟรี
ล่าสุดนักท่องเที่ยวคนที่ สามสิบสอง ล้าน เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับ
พร้อมกับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและหรูหรา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์ครับ
เชลบี้พาสเตอร์ นักท่องเที่ยวหญิงชาวสหรัฐอเมริกา เดินทางไกลมาจากซานฟรานซิสโก
เป็นนักท่องเที่ยวคนที่ สามสิบสอง ล้าน ที่ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ทันทีที่เดินทางมาถึงประเทศไทย
เส้นทางระหว่างประเทศไทยกับถิ่นพำนักถาวรของผู้ได้รับรางวัล
พักโรงแรม ห้า ดาวในเขตกรุงเทพและภูเก็ตจำนวน ห้า คืน
บัตรโดยสารเครื่องบินไปกลับชั้นประหยัดเส้นทางกรุงเทพภูเก็ต สอง ที่นั่ง
ซึ่งการต้อนรับนักท่องเที่ยวคนที่ สามสิบสอง ล้านนี้
เป็นโครงการทุกล้านคนลุ้นเที่ยวฟรีเมืองไทยค่ะ
เราได้เผยแพร่ไปยังต่างประเทศด้วยนะคะให้
ให้รับรู้ว่าเราต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่นักท่องเที่ยวถึง สามสิบสอง ล้านคนนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ ทุกล้านคนแล้วก็จะประกาศออกไปโดยผ่านทางสื่อต่าง
ของสำนักงานในต่างประเทศนะคะ
แล้วก็ครั้งนี้ก็ดีใจมากว่านักท่องเที่ยวคนที่ส่งท้ายปีของเรามาจากสหรัฐอเมริกา
เชลบี้บอกว่ารู้สึกประทับใจและตื่นเต้นที่ได้เป็นนักท่องเที่ยวคนที่ สามสิบสอง ล้าน
เนื่องจากนี่เป็นการเดินทางมาประเทศไทยครั้งแรก
และจะใช้เวลาเที่ยวเมืองไทยครั้งนี้นานถึง สี่ สัปดาห์ค่ะ We are here to actually, he's a professional golfer and I'm his caddy, and we're trying to get on the Asia tour. Uh, honestly, I, this right now was the number one moment. I am very happy about this, but um, I've heard amazing things. I honestly, I've ha- I haven't heard one bad thing about this country, and I'm just
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดว่าการจัดกิจกรรมทุกล้านคนลุ้นเที่ยวฟรีเมืองไทยในครั้งนี้
จะช่วยส่งเสริมภาพลักษณ์เชิงบวกของประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักในฐานะแหล่งท่องเที่ยว
ที่ได้รับความนิยมในระดับโลก และกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยกันมากขึ้นค่ะ
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน